ที่ปฐุมธานีครับปรากฏว่ามีร้านเหล้าเปิดให้บริการ
ตีห้าแล้วนะฮะยังมีลูกค้าอยู่เลย
แล้วลูกค้าสองกลุ่มนี้ทะเลาะกันจากในร้าน

มีคนชักปืนออกมาแล้วยิงใส่กาดของร้าน
สองคนตายหนึ่งสาหัสหนึ่ง
ในเวลาต่อมาคนที่สาหัสก็สิ้นใจตายครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพลำลูกกาครับ
รับแจ้งเหตุมีคนทะเลาะกันที่ลานจอดรถ
ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานี
ตอนตีห้าสี่สิบห้านาทีครับ
แล้วพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือ
ร้านยังไม่ปิดนะฮะเป็นร้านเหล้าเนี่ย
ทำไมเปิดมาเกือบจะหกโมงเช้าแล้วเนี่ย
เมื่อตอนรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับหนึ่งมกราคมครับ
คนเจ็บถูกยิงสองคนตายหนึ่งและสาหัสอีกหนึ่งครับ
ทราบชื่อคนที่ถูกยิงทั้งสองคนคือนายสิริกรชื่นสมทรงอายุสามสิบ
อีกคนคือนายนบพลมินโดอายุสามสิบเก้าเป็นกาดของร้านครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ในเวลาต่อมานายสิริกรอายุ สามสิบห้า เนี่ยเสียชีวิต
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณเลิฟระวีการแก้ววิจิต
นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือบริเวณนี้ฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม
ตลาดทอยมาร์เก็ตเปิดเป็นร้านนั่งดื่มมีอยู่หลายร้านเลยแหละ
หน้าร้านที่เกิดเรื่องเนี่ยก็มีคราบเลือดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการกั้นเชือกเอาไว้กั้นพื้นที่เอาไว้
ใครไม่เกี่ยวข้องไม่ให้เข้าบริเวณจุดนี้ครับ
และนี่คือคราบเลือดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนั่งอยู่ร้านฝั่งตรงข้าม
กับบริเวณพื้นที่ที่เกิดเรื่องเขาเห็นเลย
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันสิบกว่าคนครับ
แล้วกาดของร้านเนี่ยคนที่คอยดูแลว่าให้ร้านไม่ให้วุ่นวายเนี่ยนะฮะ
เข้ามาห้ามหลังจากนั้นคนที่ใช้ปืนเนี่ยนะครับ
เดินไปเอาปืนมาจากในรถสีเทา
แล้วก็ยิงใส่กาดสี่นัดครับ
คนเจ็บถูกยิงเข้าที่ปากแล้วก็เข้าที่เอวครับ

ยังต้องเอาผ้ามาช่วยห้ามเลือดเลย
โดยเฉพาะคนที่ถูกยิงแล้วกระสุนเนี่ยถากปากไปครับ

นอกจากนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลจากพยานแวดล้อมบอกว่า
ต้นเหตุมาจากว่าลูกค้าสองกลุ่มครับ
เที่ยวที่ร้านเหล้าแล้วทะเลาะกัน

กาดของร้านก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณครับ

ออกมาเคลียร์กันจังหวะที่ออกมาเคลียร์กันข้างนอก
ประเด็นนี้สำคัญคุณผู้ชมคุณมิ้น
มีกาดเขาถ่ายคลิปเอาไว้
กาดต้องถ่ายคลิปเพื่อจะส่งรายงานให้ทางร้านเนี่ย
ได้รู้ว่าลูกค้าที่มาเที่ยว

นี่คือหลักฐานครับถ่ายคลิปให้ดู
ปรากฏระหว่างถ่ายคลิปนั่นแหละครับ

ระแวดระวังตัวก็เลยถาม
เฮ้ยถ่ายคลิปทำไม ทำไมต้องถ่ายด้วยเนี่ย อืม

เลยพุ่งเป้ามาว่าเฮ้ยกาดถ่ายคลิปทำไม

แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น

หลายหลายร้านเขาก็ปิด
บางส่วนเนี่ยยังนั่งฉลองปีใหม่

แต่เขาก็นั่งแบบว่าหน้าร้านเคลียร์กันไป

ได้ยินเสียงปืนสองนัดแล้วทุกคนก็ตกใจ
รีบแยกย้ายพากันหนีตายครับ

รวมถึงยิงกันอยู่บ่อยครั้งด้วยครับ
ประมาณ ประมาณสอง สองนัด แล้วพอหลังจากสองนัดได้ยินเสียงอะไรอีก ไม่ได้ยินแล้ว

กลับบ้านเลยผมก็กลับ อ๋อ แล้วแล้วมันมันเคยมันมีเหตุ
แบบนี้มาแล้วกี่ครั้ง ประมาณสองครั้งแล้วครับผม อ๋อ ในหนึ่งปีเนี่ยนะ หนึ่งปีหรือสองปี
หนึ่งปีนี้ใช่ไหม ปีปีหนึ่งครับ

บอกว่าร้านที่เกิดเหตุเนี่ยจ

แต่เจ้าของร้านแอบกลับมาเปิดครับ

จังหวัดธัญบุรีออกหมายจับครับ

ออกหมายจับนายปรินหรือนายบอย

ผู้ชายคนนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
คนนี้คือคนที่ใช้ปืนยิงแล้ว
มีคนเจ็บสาหัสและมีคนตายครับ

ฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่น
รวมถึงความผิดตามพรบ.
อาวุธปืนครับตรวจสอบประวัติ

หรือว่าในบอยอายุสามสิบปี
คุณดูครับมีหมายติดตัวอยู่
ห้าหมาย สี่ในห้า
เป็นคดีที่เกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่นครับ

ในพื้นที่ภาคใต้แล้วหลบหนีคดีมา
หลังจากนั้นก็มาก่อเหตุ

ด้านขวานั่นคือปืนกระบอกที่เขาใช้
ก่อเหตุล่าสุดยิงกาดของร้านนะครับ

ออกไปข้างนอกและพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ก็เหมือนกับคนที่มีชะนักติดหลัง

กาดที่ถูกยิงแล้วก็อาการบาดเจ็บ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ดังนั้นเหตุการณ์นี้มีคนตายถึงสองศพด้วยกัน
และนี่คือภาพข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเบาะแสสำคัญ
คาดว่าน่าจะเป็นรถต้องสงสัย เดี๋ยวมีความคืบหน้าทางคดี
มีคำชี้แจงเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ